คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราว

ถ่ายรูปกับแพนด้านับพันตัวนั่นเอง

เมื่อวานนี้ไปที่สนามหลวงใช่ไหมคะซึ่งแคมเปญนี้เป็นการร่วมรณรงค์ ครับ
แล้วก็ให้อนุรักษ์สัตว์ที่หายาก
วันนี้คุณจิรภาสุริสุขจะพาคุณผู้ชมไปชมความน่ารักของเจ้าแพนด้าเปเปอร์มาเช่นี้กันค่ะ
กองทัพแพนด้าและผองเพื่อนหลากหลายอิริยาบถถึง หนึ่งพันหกร้อย ตัว
เรียงรายบนทุ่งย่าของท้องสนามหลวง
โดยมีฉากหลังเป็นพระบรมมหาราชวังที่งดงาม
อวดชมให้ชาวไทยได้เข้าชม
พร้อมเก็บภาพความประทับใจแชร์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ
กองทัพแพนด้าเหล่านี้เป็นผลงานจากศิลปินชาวฝรั่งเศส
ที่ชื่อว่าเปาโลกองจีออง
ช่างปั้นเซรามิกที่รักสัตว์ป่าเป็นชีวิตจิตใจ
ที่ตัดสินใจเข้าร่วมงานกับกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล
และคิดโครงการ หนึ่งพันหกร้อย แพนด้าพลัส ขึ้นมา
โดยให้เหตุผลว่าแพนด้าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์
ซึ่งในขณะนั้นมีจำนวนแพนด้าหลงเหลืออยู่ทั่วโลกเพียง หนึ่งพันหกร้อย ตัว
จึงเป็นที่มาของจำนวนแพนด้าที่นำมาจัดแสดงค่ะ
อยากให้คนไทยนะคะมีความเข้าใจแล้วก็ มาเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์
การใช้แพนด้าเนี่ยแพนด้าเป็นสื่อนะคะ

พันธุ์นะคะเราจะประชากรแพนด้าในโลกนี้มีอยู่ไม่มากนักนะคะ
เขาเนี่ยเป็นสัตว์น่ารักเข้าถึงง่ายนะคะใครๆก็เข้าถึงแพนด้าได้
เพราะฉะนั้นแพนด้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนทูตนะคะเป็นเหมือนสื่อบอกว่า
ในประเทศไทยยังมีสัตว์ที่ใกล้สูญ
ซึ่งควรอนุรักษ์ไว้นอกจากแพนด้าอีกเยอะแยะ
แพนด้าเหล่านี้ได้ออกเดินทางมาแล้วทั่วโลก
ทั้งกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
หน้าทะเลสาบเจนีวาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์
รวมถึงเกาะฮ่องกงก็ได้เยือนมาแล้วค่ะ
และที่ไทยถือว่าเป็นประเทศที่ ห้า ของเอเชีย

สำหรับใครที่มาเข้าชมความน่ารักของเจ้าแพนด้าเหล่านี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ค่ะไม่อนุญาตให้สัมผัส

ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจากกระดาษรีไซเคิล
ถ้าถูกจับสัมผัสเข้ามากเข้า

ส่งผลต่อการจัดแสดงในสถานที่ครั้งต่อไปค่ะ
วัสดุที่ใช้ทำเจ้าแพนด้าเรียกว่าเปเปอร์มาเช่ค่ะ

ซึ่งนำไปผสมกับกาวและประกอบเป็นรูปร่าง

ก็ทำให้เจ้าแพนด้าเหล่านี้มีน้ำหนักเบา

เหมาะกับการไปเป็นแฟลชม็อบที่จะตั้งแสดงแต่ละจุดเพียงแค่ สอง ชั่วโมง
ก่อนจะย้ายไปแสดงยังจุดอื่นทั่วกรุงเทพ
ครอบครัวสิริรุ่งธนันหนึ่งในผู้เข้าร่วมชมงานบอกว่า
ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานที่ต้องการให้ตระหนักถึงการอนุรักษ์สัตว์ป่า
จึงพาเด็กมาเรียนรู้และปลูกฝังจิตสำนึกของพวกเขา
ผ่านความน่ารักของเจ้าแพนด้าค่ะ แพนด้านี่เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ น่ารัก ชอบตัวไหนคะ ตัวไหนตัวนั่งหรือตัวยืน ชอบตัวยืน น่ารักค่ะ ยืน พาเขามาดูความน่ารักว่าที่เขามาโชว์เนี่ยโชว์เพื่ออะไร เขาก็จะมีการถามว่า
เขาเขามาโชว์แพนด้าเพื่ออะไรแล้วมีทั้งหมดกี่
ตัวเราก็อธิบายให้เขาฟังเขาก็โอเคเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าจะถึงจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยทำไม
ทำไมเยอะจังเลย หนึ่งพันหกร้อย ตัวทั่วโลก

เป็นการกระตุ้นอีกทางหนึ่ง
เพราะว่าแบบสัตว์ป่าหลายชนิด

รู้สึกจะเป็นเสือโค้งหรืออะไรเนี่ยนะคะ
ของไทยที่กำลังจะสูญพันธุ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ปัจจุบันมีแพนด้าที่มีชีวิตทั่วโลกอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัว

จะเดินทางไปตามสถานที่สำคัญต่างทั่วกรุงเทพ
จนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้ค่ะ

จะนำเข้าสู่กองทุนสัตว์ป่าโลกสากลประจำประเทศไทย

เพื่อตอกย้ำเจตนารมณ์ในการอนุรักษ์สัตว์ป่า

และในประเทศของทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากตามว่าเขาไปที่ไหนจะไปถ่ายรูปด้วยนะคะ